ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับทางด้านของนายกรัฐมนตรี

กับเหตุการณ์ที่เรือล่มที่จังหวัดพระนครศรียุธยา

กระทรวงมหาดไทยนะครับ ยืนยันว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้น จะต้องมีผู้รับผิดชอบครับ
ผมเข้าใจว่าความเสียหายที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นจากความที่คนไม่ทำตามกฎหมายที่มี
ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกเรือเกินต่างเหล่านี้
ความรับผิดชอบเนี่ยจะต้องมีมากกว่านี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการให้บริการสาธารณะ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดแล้วว่า
ไม่ใช่มาดูเฉพาะเรื่องการเยียวยาในแค่นี้เท่านั้น
นะครับคงจะดูในเรื่องของการวางระบบให้เป็นไปตามกฎหมาย
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกนะครับว่านายกรัฐมนตรีได้ฝากแสดงความเสียใจ
ไปถึงญาติของผู้เสียชีวิตทุกคน
โดยสั่งการให้ส่วนราชการดูแลช่วยเหลือ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบตามสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ

สั่งให้ผู้ประกอบการเรือดังกล่าวหยุดประกอบกิจการชั่วคราว เพื่อสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง โดยย้ำว่าหากไม่ใช่อุบัติเหตุให้หาคนผิดมาลงโทษให้ได้ครับ